ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าในการค้นหา ยี่สิบสาม กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่ยังสูญหายอยู่เนี่ยนะฮะ
ล่าสุดนะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีวันนี้ทางกองทัพเรือนะครับ ได้แจ้งว่าพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งนาย
ในจุดบริเวณพื้นที่ที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลง กลางทะเลที่ประจวบคีรีขันธ์แถวบางสะพานนะครับ
จากนั้นได้นำร่างมาที่ท่าเทียบเรือบางสะพานเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับ
โดยเรือหลวงบางละจันนะฮะที่จะไปดูเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางลงไปเนี่ย
ไปเจอร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งคนในจุดเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ขณะนี้ได้ส่งร่างมาที่ท่าเทียบเรือบางสะพานเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
นาวาเอกธิรเกียรติทองอร่ามรองผู้บังคับหมู่เรือหลวงบังรจันทร์เปิดเผยว่า
ศพที่เจอนะครับเป็นเพศชายแต่เพื่อความถูกต้องต้องรอผลจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น
ในการยืนยันว่าใช่กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยหรือไม่ หรือถ้าใช่จะเป็นใคร
จังหวัดประจวบคิริขันนะครับและพรุ่งนี้จะส่งศพไปชนะสูตร
อย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจโดยกระบวนการจะต้องดูจากความสมบูรณ์ของ
สภาพศพ จึงจะสามารถตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลได้นะฮะว่าจะได้มากน้อยขนาดไหน หากสภาพร่างกายไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้ ทางเจ้าหน้าที่จะเก็บ ดี เอ็น เอ จากญาติของผู้สูญหายทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่นะครับเพื่อจะตรวจดูว่าตรงกับญาติ ของ ยี่สิบสาม ผู้สูญหายเนี่ย ครอบครัวไหนบ้างหรือไม่อย่างไร
ระหว่างเก็บอุปกรณ์ก็มีเจ้าหน้าที่บนเรือเนี่ยสังเกตการณ์อยู่รอบๆก็จะเห็นลักษณะเป็นคล้ายๆผู้เสียชีวิต ลอยมาอยู่
ซึ่งเราก็ทำการเราก็ไม่ได้เข้าไปเลยนะครับ
พยายามห่อไว้ได้แล้วเอาขึ้นมา
จากนั้นมาแล้วก็เป็นเป็นผู้ชายนะครับ
จากนั้นต่อไปก็คงเป็นหน้าที่ของของทางพิสูจน์อัตลักษณ์ต่อไปนะครับ
ว่าเป็นใครอะไรยังไงผมคงไม่ยากนักนะครับ
กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านายนะฮะ

ตอนนี้มีผู้สูญหายอีกยี่สิบสามนะครับ
มีเสียชีวิตแล้วหกนะครับ
ที่เหลือก็คือสามารถช่วยเหลือกันได้นะครับ
พลเรือตรีธาดาวุฒิทัศน์พิทักกุล
ผู้บัญชาการกองเรือทุ่นระเบิดเปิดเผยว่า
การสำรวจเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางลงใต้ท้องทะเล
ไม่ได้ทำง่ายเพราะคลื่นใต้น้ำณขณะนี้แรงมาก
วิสัยทัศน์ในการมองเห็นของนักประดาน้ำ
มองเห็นได้เพียงแค่ประมาณห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้น
และด้วยความลึกที่จมลงไปคาดว่าลึกถึงสี่สิบเมตร
นักประดาน้ำสามารถดำลงไปได้ครั้งละแค่สิบห้านาที

ส่วนการค้นหาผู้ที่ยังศูนย์หายในห้องต่างของเรือหลวงสุโขทัย
ซึ่งเป็นเรือรบ ก็จะยิ่งยากลำบากไปใหญ่
เพราะมียุทธโปรกรณ์ทางทหารติดตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก
การดำน้ำลงไปสำรวจในเรือหลวงสุโขทัยต้องให้มั่นใจว่าจะลงไปได้อย่างมั่นคง
และเรือจะไม่ถูกซัดปลิวไปตามกระแสน้ำทะเลข้างล่างด้วย
ซึ่งหากเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะอันตรายกับทีมที่ลงไปสำรวจมาก
คุณผู้ชมคะสำหรับภารกิจในการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่สูญหาย
ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะควบคู่กันไปกับการสำรวจตัวเรือ
ตัวเรือหลวงสุโขทัยอะค่ะแต่การสำรวจเรือเนี่ยยากมาก
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกเลยมันคืบหน้าไปได้น้อยคลื่นใต้น้ำคือแรงมาก
มันมีอุปสรรคในการสำรวจเยอะพลเรือตรีรังสรรบัวเผือก
นาธิการทัพเรือภาคที่หนึ่งเป็นคนเปิดเผยรายละเอียดนะคะ
บอกว่าหลังจากได้กระจายกำลังในการค้นหากำลังพลที่ศูนย์หาย
โดยมีเรือหลวงตากศิลป์เรือหลวงนเรศวรเรือหลวงกระบุรี
เรือหลวงนราธิวาสและเรือลาดตระเวนอีกสองลำรวมเป็นหกลำ
ค้นหากันอย่างต่อเนื่องรวมถึงการใช้อากาศยาน
เพื่อเพิ่มโอกาสในการค้นหาทางทะเลและชายฝั่ง
และระดมประชาชนจากภาคส่วนต่างๆเดินเท้าค้นหาตามแนวชายฝั่งด้วยค่ะ
ทั้งทางด้านอ่าวไทยตะวันตกตั้งแต่อำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคิริขันจังหวัดชุมพรไปจนถึงจังหวัดสุราธานี
และใช้โดรนในการร่วมค้นหาด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่เจออุปกรณ์ของเรือโดยเฉพาะแพร่ชูชีพ
ที่ตรวจพบทั้งหมดสี่แพร่เป็นแพร่เก่าหนึ่งแพร่
และแพร่ที่ปล่อยจากการช่วยเหลือเพื่อไปช่วยเหลือทางเรือหลวง
เนี่ยค่ะเรือหลวงสุโขทัยในสามแผ่มีชูชีพจำนวนหนึ่งด้วย
สิ่งที่เจอตรงนี้เนี่ยนะคะคือนิมิตหมายที่ดี
ชี้ให้เห็นว่าการใช้โปรแกรมของกรมอุทธกษาตกองทัพเรือ
ในการคำนวณเป้าทิศทางการลอยตามกระแสน้ำและกระแสลมเนี่ย
มาถูกทางแล้วแต่ต้องขยายวงการค้นหาให้มากกว่าเดิม
รับว่าความยากลำบากในการค้นหาเนี่ย
เนื่องจากว่านี่เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะเป้าหมายขนาดเล็ก
ก็จะเห็นเฉพาะส่วนที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
กรณีที่มรสุมกำลังจะผ่านเข้ามาอีกระลอก
ก็จะเป็นอุปสรรคในการค้นหาและเป็นอุปสรรคในการสำรวจใต้น้ำด้วย
โดยเฉพาะบริเวณที่เรือหลวงสุโขทัยจมลง
แต่ยืนยันว่าจะทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดที่มี
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การปฏิบัติภารกิจเป็นไปอย่างรวดเร็ว
ส่วนผลการสำรวจเรือหลวงสุโขทัยที่จมลงสู่ก้นทะเลลึก สี่สิบ เมตร
ถ้าจะมองให้เห็นภาพง่ายเท่ากับตึกสูงสิบสี่ชั้น
เรือตะแคงพลิกคว่ำ ไม่มีชิ้นส่วนไหนโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำ
ความคืบหน้าในการสำรวจเรือเป็นไปได้น้อยมาก

แล้วก็มีเรื่องของการทำงานเวลาการทำงานใต้น้ำมันจำกัดมาก
ก็คือสามารถมองเห็นใต้น้ำได้แค่สองฟุต
นายอัศวินโรมประเสริฐนายกกิติมศักดิ์สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติบอกว่า
ขนาดเล็กกลางใหญ่อะค่ะมาเตรียมสนับสนุนภารกิจหากกองทัพเรือ

ก็เคยใช้ปฏิบัติภารกิจในการค้นหาร่างน้องมาวินคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี
เป็นโรนที่มีศักยภาพมากเข้าพื้นที่ที่จำกัดได้
แต่ข้อเสียคือแบกน้ำหนักได้ไม่มาก
ถ้าน้ำใสมีไฟฉายส่องสว่างสองตัว
มีความยาวสายเคเบิ้ลสามารถดำน้ำลึกได้สองร้อยเมตรค่ะ
มีคำถามเรื่องของสภาพอากาศในพื้นที่นะฮะ

ในวันเกิดเหตุ สิบแปด ธันวาคมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปได้รับคำยืนยันจากชาวบ้านว่า

หนักยิ่งกว่าช่วงเกิดพายุปลาบึกเมื่อปีหกสองอีก ค่ะ
อย่างคุณทวีเพ็งสุริเนี่ยบอกว่า
คลื่นลมทะเลในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบแปดธันวาคม

ความจริงเนี่ยลมมันแรงตั้งแต่ตอนตีสองของคืนวันเสาร์นะฮะ

ดูฮะนี่ฮะชาวบ้านบอกลมแรงขนาดที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ย
หักโค้นไปสามต้นน่ะ
นี่โค้นแบบถอนรากขึ้นมาเลย
นี่ฮะเห็นไหมฮะหักแบบนี้เลยนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าแรงที่สุดนะครับตั้งแต่เกิดเหตุพายุปะบึกเมื่อปีหกสอง
ช่วงนั้นเรือประมงไม่มีใครกล้าออกเรือนะฮะ
ขนาดเรือขนส่งสินค้าลำใหญ่ยังต้องหลบนะฮะ

บางลำนี่ถูกซัดไปเกยหาดเลยนะฮะ
นายอนันต์ยวงพึ่งที่เป็นชาวประมงนะครับบอกว่าไม่มีเรือประมงคันไหนกล้าออกไปหาปลาในช่วงนั้นนะครับ

อีกอย่างหนึ่งชาวประมงกับคนเดินเรือจะเช็คสภาพอากาศ
และคลื่นลมในทะเลผ่านกรมอุตุนิยมวิทยาตลอด
ซึ่งเขามีคำเตือนมาแล้วว่าจะมีลมแรงจัดนะฮะคลื่นจะแรงจัดมาก
เตือนตั้งแต่สิบห้าและสิบหกธันวาคม
เรือประมงเข้าฝั่งจอดหมด
ชาวประมงเนี่ยจะดูคลื่นกระแสลมผ่านทางแอปวินดี้นะฮะ
แล้วพอถึงสิบแปดธันวาคมวันนั้นเนี่ยความจริงเขาจอดตั้งแต่สิบห้า สิบหกธันวาคมแล้ว
ธันวาคมวันที่เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ลุงอนันต์บอกว่ามันเห็นชัดเลยว่า ค่าในแอปในหน้าจอเรื่องกระแสคลื่นลมเนี่ย
คือมันขึ้นระดับสีแดงหมดสำหรับลมทะเลในอ่าวไทย
แรงลมหากดูในแอปเนี่ยนะฮะความเร็วลมเนี่ยมากถึงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
กรมอุตุเขาเตือนมาแล้ว เขาเตือนมาแล้วว่าว่าจะแหลงจัดเลยอะ
วันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ตอนนั้นนะแต่พวกพวกคนเรือจะรู้แล้วว่าประมาณวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่จอยเข้ากันหมดแล้ว
เข้าฝั่งกันหมดแล้วอะนั่นน่ะไม่มีเรือออกในทะเลเลยนะลำ
วันที่สิบแปดวันนั้นอะ สีแดงเลย สีแดงเลยในอ่าวไทยอะ
สีแดงเลยอะสีแดงนี่จัด
สี่สิบถึงห้าสิบ สีแดงอืม แล้วพอเห็นคลื่นลมวันนั้นเป็นยังไงบ้างสิบแปด
โอ้คืนคืนมันก็ลูกใหญ่แล้ว
ทีนี้ถ้าไปดูข้อมูลของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือว่าสสนนะครับ
ตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ของคืนวันเสาร์
แต่มันจะเข้าสู่วันที่เนี่ยคือสิบแปดธันวาคมคือวันอาทิตย์ละ
เที่ยงคืนคืนวันเสาร์นะฮะคืนนั้นสภาพอากาศยังดูปกติ
ริมฝั่งส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้านะฮะถ้าท่านดูจากเนี่ยฮะ
ภาพแผนที่ที่หน้าจอนะครับ ระดับคลื่นสูง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เมตร
บางจุดในอ่าวไทยสีฟ้าอ่อนบวกเขียวอ่อน คลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตร
แต่พอมาตอนหกโมงเช้าเนี่ยสภาพอากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
สอดคล้องกับที่คนบนเรือบอกนะครับว่าอากาศเริ่มแย่ตั้งแต่กลางดึก
จะเห็นว่าริมฝั่งจะเป็นสีเขียวนะ บวกสีเหลืองบวกสีแดง
คลื่นสูงสองถึงสามเมตรส่วนในอ่าวไทยเนี่ยมีแต่สีแดงกับสีส้ม
คลื่นสูง สามถึงสี่ เมตร จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงเที่ยงนะครับ
ของอาทิตย์สิบแปดธันวาคม สภาพอากาศคลื่นลมต่างยิ่งแย่กว่าเดิมนะฮะ
ริมฝั่งนี่ยังสีเหลืองกับแดงเลยอะนี่ริมฝั่งนะฮะ
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร แล้วขยายวงกว้างมากขึ้น ในอ่าวไทยนี่มีแต่สีแดงเข้ม
คลื่นสูงสี่ถึงห้าเมตร ซึ่งหากดูช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยฮะ
จะตรงกับที่เรือหลวงสุโขทัยประสานขอเทียบท่าแต่สุดท้ายตัดสินใจไม่เข้าเทียบท่า
ที่บางสะพานที่ประจวบคิริขัน ซึ่งยังไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย
เรือเนี่ยจะเริ่มเสียหายหรือยัง จนกระทั่ง สิบแปดนาฬิกาสถานการณ์เหมือนจะดีขึ้นนะฮะ
จะเห็นกราฟว่าที่บริเวณอ่าวไทยไม่มีสีแดงแล้วแต่ยังมีพวกสีเหลืองนะ
บางจุดก็มีสีฟ้าสีเขียวบ้างแต่ทะเลก็จะสูงสองถึงสามเมตร
แต่มันคือช่วงแบบเย็นค่ำแล้วแต่เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยเขาเจอคลื่นตั้งแต่ช่วงแบบเที่ยงบ่าย